ใช่ค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งนักร้องคุณภาพแล้วก็เสียงดีด้วย
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากเพลงของเธอจะเพราะจับใจแล้วนะคะ
เพราะว่าเธอเดินทางไปมอบกำลังใจไปร้องเพลงเพราะให้กับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ

นี่แหละค่ะเจ้าตัวเดินทางไปเยี่ยมแฟนคลับ
ที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
แล้วก็มีความหวังว่าอยากจะพบนักร้องในดวงใจของเขาสักครั้งในชีวิตนะคะ
งานนี้ค่ะดาเอ็นโดฟินก็ได้ร้องเพลง

เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องฟ้าแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ

ผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหน อย่าไปไหน อย่าไปไหน
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะในโลกโซเชียลไม่ถึงหนึ่งวันค่ะ
ก็มีการแจ้งผ่านทางคอมเมนต์นะคะเป็นข่าวเศร้าค่ะ
บอกว่าตอนนี้น้องฟ้าหรือว่าผู้ป่วยในภาพนี้นะคะได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ
ท่ามกลางความอาลัยของเหล่าฟอลลอเวอร์แล้วก็บรรดาแฟนคลับ
ที่เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัว
แล้วก็ส่งให้น้องฟ้านั้นขึ้นสวรรค์ค่ะ
ก็ถือว่าคุณดาเอ็นโดฟินก็ทำหน้าที่ศิลปินที่ น้องฟ้าเองชื่นชอบนะคะ
ไปส่งกำลังใจให้ถึงขอบเตียงเลยค่ะ
นั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนเป็นศิลปินเนาะ
จะทำให้กับแฟนเพลงได้นั่นเองค่ะ